ท่านผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นที่บริษัทที่งานเลี้ยงประจำเดือนที่นครปฐม
กำนันนกแล้วตำรวจถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บหนึ่งนาย
เดี๋ยววันนี้สองทุ่มบิ๊กโจ๊กจะแถลงนะฮะ ผลการกู้เซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิด ค่ะ
หลังเกิดเหตุมีการทำลายหลักฐานเอาไปทิ้งคลองตอนนี้เอามาได้แล้วนะฮะ
แล้วก็กู้ได้แล้วเดี๋ยวสองทุ่ม รอฟังบิ๊กโจ๊กว่าจะแถลงว่ายังไง
แต่สองทุ่มคือจะต้องรอลุ้นว่าการแถลงของบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะมีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด
ให้นักข่าวและประชาชนได้รับทราบหรือเปล่า กล้องวงจรปิด สิบห้า ตัวกู้ภาพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสาม ตัว
อีกสองตัวเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ คือตามรายงานเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าจะบอกเล่าให้ฟังนะฮะ
อาจจะไม่ได้ให้ดูภาพนะครับล่าสุดการกู้กล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็อย่างที่ทราบนะฮะมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์สองตัวตัวหนึ่งคือที่บริษัทงานเลี้ยงที่เกิดเหตุ
อีกตัวหนึ่งคือที่บ้านกำนันนกเพราะหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาหนีไปที่บ้านกำนันนกกัน
แล้วก็แยกย้ายกันหนีอีกทีหนึ่งพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์นะครับ
ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะฮะวันนี้เปิดเผยนะครับ
แล้วก็นี่ฮะนำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในบริษัทกำนันนกในวันเกิดเหตุนะ
ที่มีการยิงกันนี่นะฮะ มาส่งมอบให้กับคณะทำงานชุดคลี่คลายคดี
ซึ่งมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

คือมาถึงเนี่ยตำรวจเขาก็ได้ดูกันนะฮะ
เพราะว่ากู้ภาพกู้ไฟล์จากกล้องมาได้แล้วนะครับ
นี่ผู้บัญชาการของสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน

นำมาให้ชุดคลี่คลายคดีดูนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะเป็นภาพช่วงที่

นี่ค่ะก็คือเหมือนกับมันจะมีภาพเผยแพร่ออกมา
ลักษณะที่ว่าล้อมกัน
นี่ล้อมกันแบบนี้ดูภาพค่ะ
กำลังรุมล้อมในการดูภาพกัน
แล้วก็คือถ้าดูสีหน้าแววตาแต่ละคนจะดูเคร่งเครียดเลย
คือก็ต้องตั้งใจดูภาพแหละค่ะพี่อุ๋ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเห็นภาพอะไรยังไงบ้างนะครับ
แต่เอาเป็นว่ากู้ไฟล์ภาพมาได้แล้ว
เดี๋ยวรอฟังบิ๊กโจ๊กสองทุ่มนะครับ
ที่บิ๊กโจ๊กแถลงเนี่ยจะให้ดูภาพบางส่วนได้บ้างไหม
หรือจะเป็นแค่การบอกเล่าพฤติกรรมของบุคคลต่าง
อย่างที่บิ๊กโจ๊กบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่า
แยกตำรวจที่อยู่ในงานยี่สิบแปดนายเนี่ยเป็นสามกลุ่ม
คือกลุ่มที่หนีเลย ไม่ช่วยอะไรเลยหนีเลยนะครับ
กลุ่มที่ไปช่วยคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
กับกลุ่มที่ไปช่วยผู้ต้องหาหลบหนีนะครับ
กล้องวงจรปิดในบริษัทกำนันนกนะครับ
ตำรวจบอกว่ามีทั้งหมดสิบห้าตัวนะครับ
โดยจะอยู่ในจุดที่เป็นจุดจัดงานเนี่ยสิบสามตัวนะฮะ

มีสองตัวสามารถบันทึกภาพ
ที่เห็นช่วงนาทีการยิงเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็เห็นพฤติการของคนต่าง
ที่อยู่ในงานหลังจากที่มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นซึ่งมีการวิ่งหนีแตกกระเจิง
เราก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของกองพิสูจน์

นะฮะเจ้าหน้าที่นายหนึ่งบอกว่า
อีกตัวหนึ่งจะเป็นที่บ้านกำนันนก
ไฟล์ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ
แล้วก็ถึงจะเปิดสาเหตุที่ต้องโครนนิ่งก่อนเนี่ยเนื่องจาก
ทำให้ไฟล์หรือว่าภาพบางช่วงเนี่ยมันหายไป
ซึ่งค่ำวันนี้ ได้เรียบร้อยแล้วล่ะ
ที่เขาดูกันเมื่อกลางวันเนี่ยอันนั้นเป็นบางส่วนนะฮะ

ซึ่งจะครบถ้วนทุกมุมหรือไม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอฟังอีกทีนึงนะครับ
ส่วนจะเปิดเผยให้สื่อมวลชนหรือว่าประชาชนได้ดูมากน้อยขนาดไหน
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่เข้ามาดูแลคดีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแถลงเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกานะฮะ
คือตรงนี้สำคัญนะคะคือบิ๊กโจ๊กเนี่ยรองผบตรจะเป็นคนตัดสินใจ
ว่าจะมีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดที่กู้ออกมาได้ให้นักข่าวหรือประชาชนได้ดูหรือไม่
คือมันต้องตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คือการให้ดูหรือไม่ให้ดู มันน่าสนใจค่ะ เพราะมันจะมีทั้งด้านบวกและด้านลบ
ถ้าให้ดูเนี่ยโอเคมันก็จะชัดเจนว่าตำรวจทำงานอย่างโปร่งใส
ประชาชนนักข่าวได้เห็นหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้ถ้าได้ดูนะคะ
แต่อีกมุมหนึ่ง กระบวนการยุติธรรมเขาก็บอกว่ามันจะกระทบต่อการทำงานของบุคลากร
กระบวนการยุติธรรมแต่ละขั้นตอนหรือเปล่าทั้งชั้นตำรวจอายการผู้พิพากษาอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันจะเป็นหลักฐานที่สำคัญมากในคดีนี้นะคะ
แหมก็คือแต่มิ้วเชื่อว่าหลายคนคือรอฟังการแถลงของบิ๊กโจ๊ก
แล้วก็รอว่าเราจะได้เห็นภาพบางส่วนไหมบางช่วงบางตอนไหม
เดี๋ยวลองฟังเสียงบิ๊กโจ๊กดูนะคะ ชัดแจ๋วชัดแจ๋วครับร้อยชัดเจนครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะสิบสามตัวก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะฮะในสิบสามตัวเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับส่วนอีกสองตัวก็เดี๋ยวกำลังดำเนินการอยู่ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับก็ในงานทั้งหมดในบ้านทั้งหมดแต่เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างใครอยู่ไหนบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับก็เท่าที่ฟังเบื้องต้นนะครับจากการรายงาน
ก็บอกว่า ตอนเกิดเหตุก็ แตกกระเจิงก็วิ่งหนีกันหมดนะครับ
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วผมแถลงให้ฟังในตอนช่วงค่ำแล้วกันนะครับ
ก็จะเห็นนะครับว่าใครทำอะไรใครให้การเท็จใครให้การถูกต้อง
แล้วใคร ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มันจะเห็นทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวเมื่อออกมาแล้วก็จะรู้แหละนะครับว่าอะไรเป็นอะไร สิบสามตัวที่กู้ภาพมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะก็ส่งไปให้ตำรวจภูธรภาคเจ็ดส่วนอีกสองตัวที่ยังกู้ไม่ได้ก็เชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนั้นนะคะรวมทั้งหมดสิบห้าตัว ครับ ก็ เมื่อกี้ก็ได้พบกับท่าน ผู้ว่า กทม นะครับ อ่า ตามรายงานนะครับท่านผู้ ชมครับ เซิร์ฟเวอร์ที่กู้กล้องวงจรปิดได้เนี่ยนะฮะที่ บริเวณงานเลี้ยงบริษัทกำนันนกในคืนวันเกิดเหตุหกกันยายนนะครับ สิบสาม
จากสิบห้าตัวจะเห็นว่าใครเนี่ยอยู่ในงานบ้าง ใครเป็นคนอุ้มสารวัตรสิวไปส่งโรงพยาบาล
ใครวิ่งหนีแตกกระเจิงใครที่บอกว่าไม่ได้อยู่
แต่กลับปรากฏว่ามีภาพอยู่ในงานปาร์ตี้คืนวันเกิดเหตุ
แต่แม่มันมีรายงานว่าไอ้สองตัวที่ยังกู้ไม่ได้เนี่ย
มันจะอยู่ในจุดสำคัญหรือเปล่าอาจจะทำให้ไม่เห็นตอนยิงหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะฮะว่าบิ๊กโจ๊กจะแถลงว่าอย่างไรนะครับ
ต้องลุ้นว่าสองตัวนั้นเนี่ยที่ยังกู้ไม่ได้ จะมีนาทีสำคัญไหม
อย่างที่ตามรายงานบอกว่าก่อนที่หน่องท่าผาจะไปยิงสารวัตรสิว
แล้วกระสุนก็ยังฉลับไปโดน พันโทวสินบาดเจ็บอีกหนึ่งนายเนี่ย
น่องไปหยิบปืนมาจากรถหรือไม่
หรือกล้องตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นพฤติกรรมของใครแบบไหนอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวรอดูนะฮะรอฟังนะครับยี่สิบนาฬิกานะ
ถ้าบิ๊กโจ๊กจะแถลงตามเวลาที่บอกกับสื่อเอาไว้นะครับ
เพราะมันน่าสนใจมากนะคะเหมือนที่บิ๊กโจ๊กบอกเอาไว้ค่ะ
จะรู้เลยว่าตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์คนไหนโกหกบ้าง
คนไหนบอกว่าไม่อยู่อ้าวแต่อยู่ในงานตามภาพในกล้องวงจรปิด
เพราะบิ๊กโจ๊กพูดมาโดยตลอดว่าตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์
ให้ข้อมูลไม่ตรงกันนะคะ